เจ้าหน้าที่กู้ภัยนี่เขาทำงานเต็มที่นะคะอุทิศชีวิต
เพื่อจะช่วยเหลือไม่ว่าจะเป็นคนหรือเป็นสัตว์ทุกอย่างเขาเต็มที่หมดเลย
แล้วก็จะพาคุณผู้ชมไปเอาใจช่วยและเป็นกำลังใจให้กับพี่กู้ภัย
หลังวัดโป่งแยงเฉลิมพระเกียรตินะคะอยู่ที่ตำบลโป่งแยงอำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่
หน่วยกู้ชีพกู้ภัยแม่โจ้ค่ะพากันนำทีมเข้าไปช่วยเหลือสุนัขสองตัวนะ

สุนัขสองตัวพลัดตกลงไปในบ่อลึกเกือบสามสิบเมตร

คือเขาได้รับแจ้งมาจากชาวบ้านบอกว่าได้ยินเสียงสุนัขร้องโหยหวนขอความช่วยเหลือดังมาจากในบ่อตรงนี้

แล้วบอกเลยคุณผู้ชมงานนี้ไม่ใช่เรื่องง่ายเพราะว่าบ่อยิ่งลึกเท่าไหร่อากาศยิ่งน้อย

บางเบาเท่านั้นคนที่ลงไปช่วยต้องแข็งแรงและมีความชำนาญมากค่ะ

ซึ่งตลอดการช่วยเหลือเจ้าหน้าที่กู้ภัยเขาต้องโรยตัวคุณเห็นไหม
เขาจะค่อยไต่โรยตัวลงไปพร้อมกับมีถังออกซิเจนด้วย
เพราะว่าอากาศมันน้อยนะคะข้างในนะคะ
พอลงไปถึงโอ้เจอจริง
พบกับสุนัขสองตัวอยู่ในสภาพที่อิดโรยเลยนะคะ
สุนัขมันคงตกไปหลายวันแล้วอะ
ก็เลยตัดสินใจใช้เชือกมัดที่ตัวสุนัข

แล้วค่อยดึงขึ้นมาทีละตัว
ทีละตัวจนในที่สุดผ่านไปหนึ่งชั่วโมง
พี่เจ้าหน้าที่ก็สามารถช่วยเหลือสุนัขทั้งสองตัวขึ้นมาได้

โล่งอกโล่งใจไปตามๆกันเลย
นี่เป็นอีกหนึ่งภาพความประทับใจนะเห็นไหมคุณผู้ชม
สำหรับพี่ๆกู้ภัยนะทุกชีวิต

พี่เจ้าหน้าที่เขายอมเสี่ยงชีวิตตัวเอง

ตกลงไปในท่องานนี้ปรบมือให้กับพี่กู้ภัยจริง

ทั้งกายทั้งใจเลยเพื่อช่วยสุนัขนะคุณผู้ชม